คุณผู้ชมครับช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง
หลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับภัยแรงแล้วก็ต้องการน้ำ
ทีนี้เนี่ยนะครับใครต้องการน้ำฟังดีนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
จนถึงวันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้น
บริเวณดังกล่าวดังนั้นใครต้องการที่จะสำรองน้ำ
เตรียมตัวดีนะครับเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการก่อตัวของ
ปัจจัยหนึ่งปัจจัยเกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับ
ซึ่งจะเป็นปัจจัยตัวสำคัญครับที่ทำให้เกิดแนวร่องฝนเกิดขึ้นนะครับ
ร่องฝนก็คือจุดที่มีฝนตกหนักตกชุกเดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
เป็นการอธิบายฝนที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนซะส่วนใหญ่
แล้วก็ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ตรงนี้จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งค่อนข้างใหญ่ละทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้ครับจะมีการเชื่อมโยงต่อกันระหว่างกลุ่มฝนกลุ่มนี้กับกลุ่มฝนที่อยู่ตอนบนนะครับ
ก็จะทำให้เกิดเป็นแนวฝนที่พาดผ่านตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
มาจนถึงบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีฝนตกเกิดขึ้น
สังเกตว่ากระแสลมตรงนี้เริ่มแรงนะครับ
แล้วก็ฝนที่เกิดจากบริเวณทะเลแถบนี้เนี่ยนะครับ
จะมีผลค่อนข้างเยอะกับประเทศไทย
เดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปนะครับก็จะพบว่าในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
กลุ่มฝนนั้นจะเข้ามาก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยนะครับกราฟิกต่อไปก็จะเป็นการบอกว่าจุดไหนเนี่ยนะครับมีฝนตกบ้าง
ดังนั้นอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์อีสานตอนล่างมีโอกาสเจอฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใครจะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
ลมภาคใต้ยังคงแรงต่อเนื่องส่วนภาคเหนือนะครับฝนยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมพุทธนันท์พิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ